ดูเรื่องราวของอะไรแปลกกันต่อดีกว่า

ผมชอบไอติมมะนาวเชอร์เบท

อย่างเช่นรสหมูกระทะ
เฮ้ยเป็นยังไงติดตามกับช่วง
แปลก แวก แหวกเอ๊ะ
ตลอดข่าววันนี้มีเรื่องราวทั้งแปลกแวกเอ
จนชวนงงปนสงสัย

และวันนี้ผมอยู่ที่ตลาดน้ำ
แต่วันนี้เนี่ยผมมีนัดกับเจ้าของธุรกิจคนหนึ่ง

พี่เขาอยู่ไหนนะเนี่ยรู้จักพี่หมูแดงไหมครับ
ไม่รู้ใช่ไหมครับเออไม่มีใครรู้เลยอะครับ
เดี๋ยวเราไปหาพี่หมูแดงกันต่อเลยครับ
เฮ้ย ถึงแล้วนี่ ร้านของคุณหมูแดง
เอ๊ะ แม่วางไว้แบบนี้
นี่แหละครับคุณหมูแดงเนี่ยเขาเตรียมหมูกระทะแบบนี้ให้ผม
น่าจะมาต้อนรับผมแบบนี้แหละครับ
เอ้ยอิ่มอร่อยกินฟรีของฟรี

เอ้า สวัสดีครับพี่หมูแดง โอ้ยตัวจริงเสียงจริงหามานาน สวัสดีครับใช่ครับ

แต่วันนี้เราไม่ได้มาชวนกินหมูกระทะอย่างที่น้องจูด้งทานนะครับ
เราชวนมาทานไอศครีมหมูกระทะครับ
เอ้าเป็นไอศครีมหมูกระทะ เป็นยังไงอะใช่ใช่ครับเรา
เรา mix สูตรไอศครีมให้มันมีความคล้ายเอ่อหมูกระทะที่ทุกคนทานนะครับ
คุณผู้ชมแบบนี้ก็มีด้วยล่ะครับ
แปลกแหวกเอ๊ะจริงครับ
ไอศกรีมหมูกระทะในประเทศไทยนี่เป็นเจ้าแรกนะ
ไอ้ข้างบนที่ราดๆนี่มันคืออะไรฮะ เป็นซอสบาร์บีคิวอะครับ
ก็เป็น texture เหมือนเรากินหมูกระทะเราก็ต้องจิ้มน้ำจิ้มใช่ไหมครับ
ไอศครีมเราก็ทำให้มันเป็นฟิวชั่นมากขึ้น

เฮ้ย มันเหมือนเราเคี้ยวหมูคุณผู้ชม
ได้ครบทุกรสเลย และหมูมันก็ไม่ได้แบบเหนียวอะ
มันเป็นไปได้ยังไงอะพี่ทำไมมันเหมือนมันผมเคี้ยวหมูเลยอะ
หมูเราย่างมาแล้วครับ ใช่แล้วก็มีกลิ่น smoke เข้าไปในไอศครีมอะครับ เออเขาย่างมาแล้ว
อันนี้วานิลาเนาะเป็นนมและวานิลาในเนื้อของไอศครีม
เราก็จะผสมไปด้วยเบคอนหมู สไลด์หมูสามชั้นนะครับอ๋อ

พี่ครับอยากทราบที่มาที่ไปของการทำไอเดียหมูกระทะอันนี้
ต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สองสาม ปีที่แล้ว

เพราะว่าเราต้องการให้คนกลับมาที่อำภาวาอีกครั้งหนึ่ง
ก็ผมก็เลยพยายามทำรสชาติเป็นไอศครีมหมูกระทะนี่แหละครับ

ลูกค้าช่วงแรกก็ว้าวแล้วก็ตกใจว่ามันมันได้ด้วยเหรอ
เพราะว่าปกติแล้วที่ร้านเนี่ยก็จะมีแบบมะม่วงเบาน้ำปลาหวานครับ
มีรสกระท้อนพริกเกลือฝรั่งกิมจูคลุกบ๊วย ครับ
เป็นขนมไทยเป็นข้าวเหนียวหน้ากุ้งครับ
แล้วก็ไอติมปลาทูคาราเมลครับ
แปลกๆทั้งนั้นเลยอยากจะกินแล้วฮะใช่

Texture เราใช้เป็นไอศครีม base salted caramel อะครับ
โอเคเดี๋ยวผมลองทานเลยนะครับ

วันนี้เรามีไอติมมะม่วงเบาราดน้ำปลาหวานครับ

เราเอาไอติมกระท้อนมาราดพริกเกลือ

แต่ไม่ได้เผ็ดมากคือผมว่าเด็กกินได้เห็นบอกว่า
มีรสชาติสุดท้ายนี่มันเป็น secret เลยใช่ไหมฮะ

แล้ว แล้วก็ใส่ในส่วนผสมที่พอประมาณ
จะเป็นยังไง เอ้า อืมอืม

นี่ก็เป็นไอศกรีมรสต่าง
บอกเลยว่าแปลกมากแล้วแปลกทุกเมนู
ถ้าใครอยากจะมาพี่หมูแดงฝากร้านหน่อย

ตลาดน้ำภาวาก็เปิดเฉพาะวันเสาร์และอาทิตย์ครับ

ที่ตลาดจอร์ดแฟร์แล้วก็ตลาดรถไฟศรีนครินทร์ครับ
วันนี้บอกเลยว่าอร่อยมากจริงครับ
ได้มากินไอศกรีมรสชาติแปลก
วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ